คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรีหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
เขาบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นแถวหมู่บ้านเนี่ยบุกเข้ามาห้าหกคนมาไล่แทงเขา
สำหรับลูกชายเจ้าของบ้านนะถูกแทงเข้าไปด้วยนะครับ
แม่เขาพยายามเข้ามาช่วยห้ามนะฮะแม่อายุหกสิบกว่าแล้วแม่ก็โดนแทงเข้าไปด้วย
คือพวกนี้เนี่ยแทงเข่าเข้าใส่แม่เขานะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พอเขาตะโกนว่าให้ช่วยแจ้งตำรวจให้หน่อยเนี่ยฮะ
พวกนี้แทงคนในบ้านเสร็จแล้วด้วยนะครับ

จักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป

เห็นไหมฮะมากันสามคันนะครับ

ลูกชายเจ้าของบ้านอายุสี่สิบปี
บ้านอยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
ผู้หญิงอีกคนนึงก็พยายามมาช่วยห้าม

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา

ได้เจอกับคนที่ถูกแทงบาดเจ็บนะฮะ

ชื่อจริงชื่ออวิรุธทันเฉลิม
อายุสี่สิบปีนะครับ
เบียร์เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ได้รับโทรศัพท์จากแม่
ว่าหลานสาวเนี่ยกำลังถูกกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งเป็นคู่กรณีของหลานสาว ใช้อาวุธทำร้ายร่างกาย
บอกพอผมมาถึงบ้านก็พาหลานสาวออกไปตามหากลุ่มวัยรุ่นพวกนั้น
ที่ขู่ทำร้ายร่างกาย เห็นบอกอยู่แถวร้านเกมแถวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละ
เบียร์บอก ผมก็ ไปเลย พอไป ถึงกำลังจะเข้าไปในร้าน เกม ทั้งหมดเลย ตอน แรกจะเข้ามาทั้งหมด สักพัก มีหนึ่ง ในนั้นน่ะ
จะไปหาคู่กรณีที่ข่มขู่จะทำร้ายหลานสาว
ด้วยความโมโหเลยตะโกนไปก่อนบอกใครจะเอามีดมาฟันหลานกู
จังหวะนั้นมีวัยรุ่นออกมาคนหนึ่งจากในร้านเกมชื่อก้านเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน
เบียบอกผมจำได้ พอก้านเดินออกมาเบียบอกผมก็เลยผลักอกก้านไป
แล้วก็ถามหาว่าใครขู่หลานสาวแต่ไม่มีใครยอมรับ
พอไม่มีใครยอมรับเบียบอกผมก็เลยพาหลานเนี่ยกลับบ้าน
ถัดจากนั้นอีกแค่สิบห้านาทีนี่เลยฮะมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมาที่บ้าน
ถือมีดเข้ามาด้วยนะฮะโดยซ้อนท้ายจักรยานยนต์กันมา
สามคันนะครับมากันหกคนบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จัก
แต่มีสองคนที่ตรงปรีเข้ามาหาเบียร์ แล้วก็บอกว่าจะต่อยน้องกูเหรอ
จากนั้นมีคนหนึ่งปรีเข้ามาชกเขาแล้วก็ชักมีดขึ้นมาแทงใส่เขา
เบียบอกผมโดนแทงเนี่ยถูกแทงใส่เข้านี่หน้าท้อง
เข้าก้นเห็นไหมฮะ เข้าต้นขาเข้าไหล่อีก ค่ะ
โดนหลายจุดเหลือเกินและคนที่แทง เบียร์ เบียร์ บอกผมจำได้จังหวะมาโดน ซี่โครง
ก็คือก้านนั่นแหละคนที่เบียร์ไปผลักอกที่ร้านเกม
เบียร์เชื่อว่าก้านคงไม่พอใจเขาจากเรื่องที่ร้านเกมแล้วก้านคงไปฟ้องพี่
พี่ชายก้านกับก้านก็เลยพาพวกบุกมาที่บ้าน ตั้งแต่ที่ผมไปแจ้งความนู่นนี่นั่น
เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังคอยขับวนเวียน อยู่แถวเนี่ยบริเวณหน้าบ้าน
จนล่าสุดก่อนก่อนก่อนหน้านี้อีกมาสักเกือบเกือบสี่สิบนาที
มันเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาผ่านไปล่าสุดนี้เอง อ่า คือปัญหาก็คือว่าคุณเบียร์เขาบอก
แจ้งความไปแล้วแต่กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ยังไม่ถูกจับ
ค่ะแล้วก็ยังขี่จักรยานยนต์วนเวียนมาแถวบ้าน
เลยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย ท่านผู้ชมครับแม่ของเบียร์นะฮะ
ก็คือคุณป้าอำพันธ์นะฮะอายุหกสิบเจ็ดปี
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยมาถึงก็มาดึงประตูรั้วบ้าน
แล้วก็บุกเข้ามาในบ้านตะโกนถามหาลูกชายของป้า
แล้วก็บอกพี่มาต่อยน้องผมเหรอ ลูกชายก็บอกไม่ได้ทำ
แล้วมันก็เกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นจังหวะนั้นมีวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่หน้าบ้าน
ชักมีดออกมาแล้วก็วิ่งเข้าแทงใส่ลูกชาย ป้าก็พยายามเข้าไปห้ามถึงขั้นไป
ล็อกคอวัยรุ่นคนนั้นเลยนะ นี่ฮะ ซึ่งเอาไม่อยู่นะครับ
ลูกชายก็ถูกฟันเข้าไปนี่ป้าบอกนี่ป้าล็อกคอพยายามอย่างนี้
สุดท้ายป้าโดนแทงเหมือนกันโดนแทงเข่าเข้าใส่ฮะ
วัยรุ่นพวกนี้แทงเข่าใส่ป้าเลย
เราก็เลยกระชากมันไว้พอกระชากมันไว้มันสลัดฉัน
มันถีบฉันมันก็เลยหนี จ้า อ่าน่า มันลิ เหรอ เห็นว่ามันเอาเข่าตีแม่ด้วย มันเข่ากระทุ้งเลย
นั่นแหละเขาก็ลง จุกสินั่งจุกแต่พยายามพยายามยืดตัวขึ้น จุกไหมแม่จุกไหม
พยายามยืดตัวขึ้นมันคือคือมันจะมันจะแทงลูกชายให้ได้ไง
บอกแกโดนแทงตอนแรกตกใจเลยแทงเข่าโดนแทงเข่า
แต่จุกนะป้าบอกจุกเลย โดนแทงเข่าก็หนักอะ
นี่แล้วมันก็พากันวิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์ขี่หนีไป

คุณป้าบอกนี่ขนาดแจ้งความกันแล้วเนี่ยแต่พวกนี้ยังไม่ถูกจับ
วนเวียนวนเวียนเนี่ยขี่จักรยานยนต์วนเวียนมาอีก

คุณผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ในวันนี้เนี่ย
ก็เลยตามไปที่บ้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะนี่ฮะ
อยู่หมู่บ้านเดียวกันกันนั่นแหละฮะหมู่บ้านเดียวกับเบียร์นั่นแหละห่างกันแค่กิโลเดียวนะครับ
ได้เจอกับแม่ของคนก่อเหตุแม่ของก้าน
ก้านคนที่แทงเบียร์นี่แม่บอกอ๋อใช่ก้านลูกแม่เนี่ยไปแทงใส่เบียร์จริง
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยลูกมาสารภาพกับแม่
และเธอบอกเธอเองนี่แหละเป็นคนสั่งให้ลูกหนีไปตั้งหลักอยู่ที่อื่นก่อน
ขออภัยเธอบอกเธอบอกให้ลูกชายไปตั้งหลักอยู่ที่อื่นก่อน
แต่ไม่ได้หนีนะผมไม่พูดหนีเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบอกลูกเขาหนี
ค่ะไปตั้งหลัก เธอบอกเธอให้ลูกไปตั้งหลักอยู่ที่อื่นก่อน
แต่ไม่ได้หนีนะจ๋าพี่ไม่ได้ให้ลูกพี่หนี
แค่อยากให้รอเคลียร์กับเบียร์ก่อน ว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
ยังไงจะแจ้งความแบบไหนอะไรยังไงเอาให้รู้ต้นสายปลายเหตุกันก่อน
เพราะแม่เองก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนจะเกิดเหตุกันเนี่ย
เบียร์เนี่ยมาจับก้นลูกสาวแม่ก่อน
ลูกสาวแม่ก็คือน้องของก้านจับก้นลูกแม่ในร้านเกมนั่นแหละ
ก้านที่เป็นพี่ชายเขาเลยโมโหไงเขาเลยตามไปเอาเรื่องที่บ้าน
ทุกคนแหละถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือต้องให้ลูกไปตั้งหลักก่อน
แล้วเราก็มานั่งทบทวนว่าอะต้นสายปลายเหตุคือยังไง
เพราะว่าลูกหนูหนูเลี้ยงมากับตัวใช่ป่ะ
ลูกหนูไม่เคยยุ่งกับใครสามคนในหมู่บ้านนี้ได้
ก็พูดจาไม่ดีใส่หนูแล้วบอกอะงั้นพี่จบ
อย่างนั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปแจ้งความหนูเอาพี่อนาจารย์นะ
นาจารย์อะไรบอกอะพี่ทำอะไรลูกสาวหนูอะ
ลูกสาวหนูเก้าขวบเองนะไปไปจับตูดลูกสาวหนู
บอกอ๋อนี่ก่อนที่คุณจะเขาพูดพูดจาหนูก่อนที่คุณจะพูดคำว่าอาณาจารย์
คุณต้องมีหลักฐานเอาน้องไปตรวจบอกพี่ไม่ต้องพูด
ไปเจอกับหนูที่โรงพัก อ่า
นี่แม่บอกแม่เนี่ยไปเคลียร์มารอบนึงก่อนแล้ว
ฝั่งนั้นจะแจ้งว่าลูกแม่ไปแทงเขาใช่ไหม
แม่ก็จะแจ้งเหมือนกันฝั่งนี้มาจับก้นลูกแม่
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยให้เบียร์เนี่ยไปตั้งหลักไว้ก่อน
รอให้ทางแม่เคลียร์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมา
แต่ทุกผู้ชมครับสพบางบัวทองบอกไม่เป็นไร
เอาเป็นว่ามันเป็นคดีอาญามีการแทงกันเกิดขึ้นทำร้ายกัน
ยังไงก็ต้องเรียกมาสอบปากคำกัน
แล้วเดี๋ยวจะมาถามนี่แหละคุณแม่นี่แหละ
เพราะว่าคุณแม่บอกกับนักข่าวใช่ไหม

แล้วก็มาพูดมาคุยกันที่โรงพักว่าจะเอายังไง